จะไม่ขอข้าวแกงแหวนใด คืนนี้เนี่ยจะต้องมาทำพิธีไหว้พระจันทร์
เพื่อความเป็นสิริมงคลเรื่องของความรักเรื่องของการงานด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะวันนี้วันไหว้พระจันทร์นะคะ
เชื่อว่าหลายคนก็คงมีความหวังในการที่จะเตรียมไหว้พระจันทร์ในค่ำคืนนี้
แต่ต้องบอกว่าทำใจไว้นิดนึงเพราะว่าบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนตกลงมา
มองเห็นพระจันทร์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะแต่เอาล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องมาเตือนให้รู้ก่อนร้อนหนาวกัน
ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา
วันนี้เราจะเห็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณภาคอีสานที่ติดกับลาว
แล้วก็ติดกับทางด้านประเทศเมียนมานี่นะคะจะมีกลุ่มฝนหนาแน่น
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานียะโสธรลากยาวไปจนถึงภาคอีสานที่ติดอยู่กับภาคกลางนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องเฝ้าระวังกันให้ดีนะคะโดยเฉพาะภาคอีสานฝนจะหนักหน่อยในช่วงของเวลาประมาณบ่ายสามนะคะ
แล้วก็เตรียมรับมือกันหลายพื้นที่อย่างวันนี้ภาพรวมแล้วนะคะตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะมีโอกาสเกิดฝนถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
สิ่งที่ต้องระวังกันต่อเนื่องก็คือฝนตกสะสมนั่นแหละค่ะแต่ว่าภาคกลางวันนี้ฝนจะเบาหน่อยนะคะร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่จะเป็นการตกกระจายตกชุ่มฉ่ำเรื่อยๆส่วนภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุ่มฉ่ำอย่างโดยตลอดเลย
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยและอันดามันวันนี้คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนตกร้อยละสามสิบแต่พรุ่งนี้นะคะก็เตรียมเลยว่าอาจจะมีฝนตกได้ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะก็ต้องเตือนกันแบบนี้ค่ะโดยเฉพาะช่วงค่ำคืนนี้นะคะใครที่จะมีโปรแกรมในการไหว้พระจันทร์ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระจันทร์นี้นะคะบางพื้นที่เมฆครึ้มมาเลยอาจจะมองไม่เห็นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำพิธีก็ได้แต่ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะคะเชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นในเร็ววันนี้ด้วยนะคะดิฉันขอตัวไปเตรียมของเตรียมไหว้พระจันทร์กันต่อหน่อยแล้วกัน
เผื่อว่าจะมีโชคมีลาบมีสิ่งดีเป็นสิริมงคลด้วยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ